รถไฟก็บีบแตร ไล่ตลอดแต่ว่าแกน่าจะไม่ได้ยินนะ เพราะว่ารถสี่ประตูน่าจะเปิดเพลงข้างในอยู่

ผู้ตายเนี่ยเขาก็คิดว่ามันไม่มีรถไฟวิ่งในช่วงนี้ ใช่ใช่ใช่

แล้วทาง ทางที่ขาลงไปทางใต้เนี่ย
ไม่ได้ดูตังนู้นว่าจะมีหรือเปล่า อ๋อ